เอาล่ะเรื่องฮือฮายังมีมานำเสนออย่างต่อเนื่อง

พูดเรื่องล่วงหน้าไปก่อนเลย
วันที่หนึ่งบอกอยากจะให้ถูกรางวัลกันทุกคนเลย
วันที่เท่าไหร่ยี่สิบแปดเนาะ ครับใกล้แล้ว

ฮือฮาในช่วงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องของต้นไม้ประหลาด
มาอีกแล้ ว มา ปั๊บแล้วก็ต้องแห่กันไปขอพรขอเลขเด็ด
ผ้าสามสีมีมาไม่ขาดเลยทีเดียวครับ
ไปกันที่แรกที่จังหวัดอ่างทองครับคุณผู้ชมครับ
มาเลยคดเคี้ยวเงี้ยวงองี้ไม่ใช่งูนะ

แต่เขาบอกว่าคล้ายกับพญานาค
และที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นกิ่งก้านของต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ

ดูคล้ายพญานาคอยู่ที่บริเวณริมถนนตำบลโพม่วงพันธ์อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
เจ้าของก็คือนายขอไปครับนางวิเชียนศรีวิเชียนอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ก็เล่าแล้วครับว่าเธอได้ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมไว้บริเวณกลางนาจำนวนหลายต้น
แต่ก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะฮะที่แตกหน่อออกมาดูกิ่งก้าสาขาของมันแล้วเนี่ย
คล้ายพญานาคครับซึ่งเมื่อมีชาวบ้านมาเห็นก็พากันมากราบไหว้แล้วครับแบบนี้
แล้วก็นำผ้าสามสีมาผูกด้วยและที่สำคัญก็ขอไงขอเลขเด็ด
จะนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อซึ่งก็มีคนดวงดีนะเขาว่าอย่างนั้น
ถูกรางวัลกันไปหลายรายแล้วส่วนเธอเองก็เชื่อว่าเป็นเรื่องดี
ถือว่าเป็นเรื่องมงคลแก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวเลยครับ

นั่นน่ะสิแล้วนี่อีกที่หนึ่งก็แปลก
หนึ่งก็แปลกไม่แพ้กันไปดูกันหน่อยจังหวัดสุโขทัยค่ะ
อยู่ในอำเภอเมืองก็มีกล้วยประหลาดออกปลีแล้วก็เครือกลางลำต้นอีกแล้ว
ทั้งที่เจ้าของเนี่ยเขาบอกนะว่าตัดส่วนยอดของต้นที่มีใบทิ้งไปหมดแล้ว
โดยนางบุญเลี้ยงสุขเมืองเจ้าของต้นกล้วยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
กล้วยน้ำว้าต้นนี้ที่เห็นอยู่แตกหน่อมาได้ประมาณหกเดือนแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้เกิดลมพัดแรงมากจนกล้วยคอหัก
สามีก็เลยฟันส่วนที่หักทิ้งไปเหลือแต่โคนสูงจากพื้นดินประมาณแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นเอง
จนกระทั่งเมื่อวันก่อนสามีเข้ามาดาย่าแล้วก็เออสังเกตเห็นกลางลำต้นของกล้วยต้นนี้
มีปลีและเครือกล้วยแทงออกมาจำนวนมากแบบนี้
ลักษณะของปลีกล้วยเนี่ยนะคะคล้ายกับดอกบัวตูมด้วย
ก็เลยเห็นว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะน่าจะนำโชคนำลาบมาให้
ก็ได้มีการชวนญาติญาติเพื่อนบ้านพากันมาจุดทูบจุดเทียนขอโชคขอลาบตามความเชื่อนะคะ
แล้วก็เมื่อลองนับเครือกล้วยที่แทงออกมาก่อนนับรวมได้ทั้งหมด

คุณผู้ชมก็นับกันดูก็แล้วกันค่ะ ดิฉันแอบนับแล้วบอกไว้ตรงนี้

ไว้ในใจเคยเรียนคณิตศาสตร์ไหมทดไว้ในใจ
เนี่ยค่ะข่าวนี้พอแพร่สะพัดออกไปโหแน่นอนค่ะ
ชาวบ้านแห่แหนกันมาขอดูต้นกล้วยต้นนี้พร้อมกับจุดทูบจุดเทียน
ขอโชคลาภกันเป็นจำนวนมากเลยอ่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนี่ก็เป็นเรื่องของต้นไม้แปลกที่มันเกิดขึ้น
มักจะมากับต้นมะพร้าวกับต้นกล้วยนี่แหละต้นกล้วยนี่ผมสังเกตหลายข่าวแล้วตัดตรงยอดมันออกชับ
มันก็จะต้องมีการ ทำไมอะ
หัวปงหัวปลีแทงออกมาออกมาเพิ่มก็แปลกเหมือนกัน
เห็นแบบนี้แล้วก็นั่นแหละครับตามความเชื่อ
นับกันดูเยอะบอกเลยว่าเยอะมากจริง
น้องใบตองนับแล้วนะครับได้เลขที่ถูกต้องแม่นเป๊ะไปด้วย
แต่ไม่บอกคุณผู้ชมปะโถ
ไม่ได้สิเขาบอกว่าถ้าบอกแล้วมันเดี๋ยวมันน่ะ
คุณพูดอย่างนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเขาก็จะยิ่งไลน์มาอยากจะ
จารณญาณในการรับชมคุณผู้ชม
ดิฉันเนี่ยบอกเพื่อแบบให้อ่านข่าวให้ฟัง